มาดูคนสู้ชีวิตกันหน่อยนะคะเป็นหมอลำสู้ชีวิตค่ะ
ดิ้นทุกอย่างนะคะใส่ชุดหมอลำตำส้มตำขายค่ะ
อนะคะแล้วก็น่าจะร้องเพลงหมอลำไปด้วยนะคะ
นี่ค่ะขายปลาเผาด้วยนะคะเห็นบอกว่าเอาลูกทีมในวงเนี่ย
มาช่วยกันทำหักค่าใช้จ่ายหักนู่นนี่นั่นแล้ว
ก็พออยู่ได้ก็พอไปได้ในช่วงที่เขาก็ไม่ได้มีงานจ้างนะฮะ
น่าทานมาก น่าจะแซ่บหลายเนอะนะคะ โอ้ย
นี่ค่ะคุณผู้ชมปักหมุดให้ก่อนนะคะ
เผื่อใครบอกว่าอยากจะไปอุดหนุนก่อนเลยนะคะร้านของเขาเนี่ย
อยู่ทางเข้าตลาดชุมชนอุทัยทิศริมถนนนคร
ร้านเนี่ยมีลักษณะเป็นเพลิงแยกคาขายส้มตำ
แล้วก็ขายปลาเผาน่าทานมากอะ อืม คือเขาตำนัวดีนะ
ดูนัวใช่ใช้คำนี้เลยนะคะ
เขาบอกว่าจัดจ้านในย่านนี้มากเลยนะคะ
มหาสารคามค่ะเรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณสุรชัย
ชัยพักดีนะคะหรือว่าหมอลำสุรชัยใจพักดีอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
นี่คนนี้นะคะเขาบอกว่าคือ จะมีทีมงานในวงเนี่ย
ช่วยกันปิ้งปลาเผาวันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว
ส้มตำเนี่ยทายซิว่ากี่ครก สี่สิบถึงห้าสิบ ครกค่ะ
หมอลำสุรชัยก็จะเป็นคนตำส้มตำประเภทต่าง
เช่นตำกุ้งสดตำหมูยอตำซั่วป่าชอบมากเลยตำซั่วป่านะ
ราคาขายตั้งแต่ สามสิบถึงหกสิบ บาท รายได้ประมาณวันละ สองถึงสามพัน บาท
หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้ว เอาล่ะเหนาะอยู่ได้ค่ะอยู่ได้นะคะ
ทำให้ต้องมีการปรับตัวปรับเปลี่ยนชีวิตจากหมอลำมาเป็นพ่อค้าแบบนี้นะคะ
พ่อค้าส้มตำค่ะเพราะโดนยกเลิกงานทั้งหมด
รายได้เดือนละเป็นแสนหายหมดเลยนะคะตอนนี้กลายเป็นว่าแสนสาหัสแทน
ถ้าเกิดว่าไม่มีการปรับเปลี่ยนตัวนะคะ
กว่าสามสิบชีวิตตกงานยกทีมเลยนะคะ

ตัวเขาคิดว่าเอ๊ะอยากเปิดร้านส้มตำที่มีสูตรน้ำปลาร้ามาจากคุณแม่ที่ให้มานะคะ
ก็เลยไปขอเช่าที่แล้วก็ทำร้าน
ตัดสินใจเอาล่ะมีเงินอยู่ก้อนสุดท้ายเอาเงินก้อนสุดท้ายมาลงทุน
เพื่อประคองครอบครัวให้รอดพ้นจากวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ
แล้วก็ที่เห็นใส่เสื้อหมอลำ ตำแบบนี้ทั้งที่อากาศมันร้อนนะคะ
ก็เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของร้านนะคะ
ส่วนเรื่องของวงหมอลำถ้าเกิดว่าสถานการณ์โควิดกลับมาดีขึ้น
มีเจ้าภาพจ้างงานก็จะกลับไปร้องหมอลำเหมือนเดิมนะคะ
นี่ผลงานเขา

ถูกต้องกำลังจะบอกเลยว่านี่คือผลงานเขานะคะ
เขาบอกว่างานหมอลำเขาก็รัก
ถ้าเกิดว่าโควิดมันหายไปมีคนจ้างงานเขาก็จะกลับมาเป็นนักร้องหมอลำเหมือนเดิมนะคะ
เพื่อเป็นอาชีพเสริมในอนาคตเพราะตอนนี้อะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ
มันต้องอย่างนี้นะคนเรานะมันต้องปรับตัวให้ได้นะ

และที่ไม่อยากให้ปรับเลยคือสีของส้มตำน่ากินมาก

ใส่กุ้งสดใส่หมูยอใส่ปลาร้าไปด้วย

คือแต่ส้มตำปลาร้าเนี่ยนะมันอยู่ที่ปลาร้าจริงนะ

ร้านไหนร้านนั้นถ้าปลาร้าเด็ดนะ